คลิปนี้ไม่ใช่หนังแอคชั่นครับแต่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
ตำรวจล้อมครับนอกเครื่องแบบอาวุธเต็มมือเลยบอกลงจากรถอยู่นี่

นี่แหละเหตุการณ์นี้ชาวบ้านตกใจกันครับนี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับ
บนถนนเทวบุรีตะบนโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
สมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชเอามาเผยแพร่นะครับเป็นช่วงที่ตำรวจนอกเครื่องแบบ
อาวุธครบมือเลยนะปิดล้อมรถกระบะคันสีแดงนะฮะ
ที่อยู่ตรงกลางจอด้านบนนะครับที่ถอยหลังอะถอยหลังอะนะฮะ
คือเป็นรถกระบะสีแดงต้องสงสัยตำรวจตะโกนลงมาจากรถนะครับ
แล้วก็ควบคุมตัวเ มื่อ ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ จนเกิด เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ครับ ไป โอเคไป ไป
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จุดดังกล่าวนะครับแล้วก็ไปพบกับชาวบ้านในระแวกที่เกิดเหตุ
นางสาวยานะครับเป็นนามสมมุติเธออายุสามสิบสี่ปีเล่าบอกว่า
ได้ยินเสียงคนตะโกนดังมาจากถนนหน้าบ้านชะโงกออกไปดูเอ้า
มีกลุ่มผู้ชายมีอาวุธครบมือเลยคาดว่าจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบแหละ
กรูกันลงมาจากรถเก๋งสีขาวที่จอดอยู่กลางถนน
แล้วก็มาบังหน้าจอดดักหน้ารถกระบะสีแดงเอาไว้
แล้วก็ท้ายรถกระบะสีแดงนะครับมีรถยนต์กับเจ้าหน้าที่อีกจำนวนนึง
จอดปิดท้ายไว้อ่าคันนี้ไปไม่รอดแล้วแล้วมีการตะโกนให้คนขับรถกระบะสีแดงเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้ชายหนึ่งคนลงจากรถแล้วก็ควบคุมตัวออกจากที่เกิดเหตุไป
โอ้โหพี่ยาเธอบอกเธอตกใจมากเลยเหมือนกับในหนังตำรวจจับผู้ร้าย ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอก ณัฐวุฒิทองทิพย์ท่านผู้กำกับการสภ.เมืองนครศรีธรรมราชเล่าบอกว่า
เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดนะที่เฝ้าติดตามมานานแล้ว
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยขับรถกระบะนะครับแต่งซิ่งเรียกก็ไม่หยุดนะครับ
คนขับเนี่ยนะฮะไม่ยอมหยุดรถเพื่อให้ตรวจค้น
เจ้าหน้าที่ก็เลยไล่ติดตามแล้วก็ปิดล้อมจับกลุ่มในที่สุด
แล้วก็คุมตัวนะครับมาตรวจค้นในรถ
แต่ปรากฏว่าทั้งตัวและในรถของผู้ต้องสงสัย
ไม่เจอครับไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด
รวมถึงผลตรวจปัสสาวะก็ปกติฮะ
แต่แต่เขาเคยมีประวัตินะครับคดีฆ่าผู้อื่นพ้นโทษออกมาแล้ว
ซึ่งผู้ชายคนนี้นะครับบอกเหตุผลที่ขับหนีหนีทำไม
พี่ถ้าพี่ไม่ผิดเลยไม่มีอะไรเลยพี่หนีทำไมเนี่ย
คือเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นตำรวจเพราะไม่ได้แต่งเครื่องแบบ
นึกว่าเป็นกลุ่มอริเก่า อันนี้กลัวกว่าตำรวจอีก ค่ะ ค่ะ
ริเก่าจะมาล้างแค้นตกใจเลยไม่กล้าลงจากรถ
หลังจากตำรวจทำประวัตินะครับผู้ชายต้องสงสัยอย่างละเอียด

คนเห็นเหตุการณ์ก็ตกอกตกใจไปตามตามกันนะคะ
สรุปจับได้ตรวจไม่ไม่พบก็ปล่อยตัว